มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์เรือประมงสามลำออกมาจาก
น่านน้ำของสมุทรสาครแล้วก็มาหาสัตว์น้ำในพื้นที่
แล้วมีหนึ่งลำนะฮะไปเจอคลื่นลมแรง
แล้วก็ซัดเข้าไปทำให้เรืออับปลางลงกลางทะเลนะฮะ
ลูกเรือทั้งหมดเก้าคนจมน้ำหายไป
ล่าสุดช่วยมาได้ห้าเหลือเก้า
และวันนี้นักประดาน้ำดำลงไปในจุดที่เรือนั้นอับปาง
ไปเจอร่างของผู้เสียชีวิตสองศพอยู่ในเก๋งเรือ
ลำที่อับปลางลงไปนั่นแหละครับนะฮะ
ทีมกู้ภัยมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถาน
พร้อมกับเจ้าหน้าที่สอนชนแล้วก็หน่วยงานต่าง
ระดมกำลังกว่าหนึ่งร้อยนายออกปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหาย
หลังเรือประมงชื่อว่ากโชคชัยสมบูรณ์หนึ่งอับปลางลงกลางทะเล
ห่างจากฝั่งเกือบสองขออภัยยี่สิบไมล์ทะเลหรือว่ากว่าสามสิบกิโลเมตร

แต่เป็นพื้นที่ทะเลของชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
แต่เรือประมงสามลำนี้ออกมาจากชายฝั่งของสมุทรสาครนะครับ
เพื่อจะมาหาปลากันเสร็จแล้วก็จะกลับ
แต่ว่าก็ยังไม่ทันกลับไปถูกคลื่นซัดซะก่อนนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยนะฮะเรือสามลำเนี่ยมาด้วยกัน
จังหวะที่เรือลำนี้อับปลางลงไป
เรือประมงสองลำก็เข้าไปช่วยแล้วช่วยลูกเรือมาได้ห้าคน
จากทั้งหมดเก้าคนยังเหลือสี่คนศูนย์หายไป
เป็นคนไทยหนึ่งแล้วก็แรงงานชาวเมียนมาสาม
เนื่องจากว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ห่างฝั่งมากครับ
ในการที่จะเอาเจ้าหน้าที่จากไทยฝั่งไปช่วย
ต้องเดินทางแล่นเรือไปกว่าสามชั่วโมง
พอไปถึงปุ๊บมันค่ำทีนี้ยามฝั่งเองก็วอไป
บอกว่าเนี่ยจุดที่จะไปเนี่ยมันมีคลื่นลมแรง
สุดท้ายนะฮะทีมค้นหาจากฝั่งคือทางเจ้าท่าเพชรบุรี
แล้วก็ทีมกู้ภัยต้องรีบเดินทางกลับเข้าฝั่งก่อน
ว่าจะไม่ปลอดภัยเมื่อวานก็เลยหยุดการค้นหาไป
แล้วก็มาค้นหาต่อในเช้าวันนี้ครับล่าสุดวันนี้หน่วยกู้ภัย
ปฏิบัติการพิเศษศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เขตสี่จังหวัดประจวบคิริขันก็ลงพื้นที่ไปไปช่วยกันค้นหา
ซึ่งการค้นหาค่อนข้างลำบากเพราะอะไรคลื่นลมค่อนข้างแรง
ช่วงนี้ทางภาคใต้นะฮะแล้วก็ในพื้นที่ฝั่งตะวันออกด้วย
โดยเจ้าหน้าที่ได้พยายามดำน้ำไปค้นหา
ในจุดที่เรืออับปลาลงไปสุดท้ายไปเจอครับ
ไปเจอสองศพนะฮะอยู่ในเก๋งเรือลำที่อับปลางลงไป
ก็คือนายเปโปอาวเป็นชาวเมียนมาอายุสามสิบ
แล้วก็นายซอฮาโทนเป็นชาวเมียนมาเช่นเดียวกัน
คนนี้อายุยี่สิบแปดปีก็เป็นลูกเรือทั้งสองคน
แต่ว่าตอนนี้ยังมีผู้สูญหายอีกสองคนเป็นช่างเครื่อง
คือนายวรเดชพักดีจารุพัฒน์กับนายซานจอตู
ซึ่งเป็นลูกเรือชาวเมียนมาเหมือนกันยังหาไม่เจอนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยนะฮะก็นำร่างของผู้เสียชีวิตสองรายที่เจอเนี่ย
ขึ้นมาฝั่งโอ้โหต้องใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนำร่างขึ้นมาได้
แล้วก็เข้าฝั่งไปที่ชะอำก่อนนะฮะหลังจากนำร่างขึ้นฝั่งแล้ว
โอ้โหญาติญาติของผู้เสียชีวิต เจ้าของเรือที่ทำงานด้วยก็ร้องไห้
ห่มแบบนี้แหละครับนะฮะไม่มีใครทำใจได้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะฮะ
เรื่องต้นตำรวจก็จะนำทั้งสองศพนั้นชนสูตรอีกครั้งหนึ่งถึงสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็ยังคงปฏิบัติการค้นหาผู้สูญหายอีกสองรายที่ยังคงหาไม่เจอ